ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ผู้ต้องหาวัยหกสิบเอ็ดปีก่อเหตุยิงอริ
เสียชีวิตคาร้านข้าวต้มเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วค่ะ
โดยทางผู้ก่อเหตุอ้างบอกว่าบันดาลโทษะ
หลังจากผู้ตายท้าทายชกต่อยแล้วก็ด่าบุพการีนะคะ

กลางดึกวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
นายอานนท์ประเสริฐอุทัยศรีหรือนน
ก่อเหตุใช้ปืนขนาด เก้า มมยิงนายยุทธนาอ่ำสำอางหรือช่อน
อายุ สี่สิบแปด ปี เข้าที่ใต้ราวนมขวาหนึ่งนัด
กระสุนฝังในเสียชีวิตขาร้านข้าวต้ม
ริมถนนเส้นคู่ขนานถนนสายเอเชียขา
เข้ากรุงเทพมหานครในพื้นที่อำเภอนครหลวง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อนผู้เสียชีวิตเล่าว่า
เริ่มแรกนั่งกินเหล้าอยู่กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ฝ่ายคนยิงมากับเพื่อนอีกหนึ่งคน
โดยฝ่ายคนยิงนั่งหันหน้าออกถนน
คนตายนั่งหันหน้าเข้าหาร้าน
ตำแหน่งที่นั่งทำให้ทั้งสองมองเห็นหน้ากันชัดเจน
จึงเกิดคำว่ามองหน้าทำไม
หลังจากนั้นทั้งสองก็มีปากเสียงกัน
ตนจึงเข้าไปห้ามทั้งนายอานนท์และนายยุทธนา

และที่สำคัญรู้ว่านายอานนท์พกอาวุธปืนมาด้วย
จากนั้นได้พานายยุทธนาไปส่งบ้าน

เมื่อนายยุทธนากลับถึงบ้านก็บอกว่า
มีเรื่องกับนายอานนท์ขอให้ออกไปช่วย

น้องชายได้บอกว่าใจเย็นก่อน
อย่าเพิ่งกลับออกไปเดี๋ยวมีเรื่อง

ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาที่ร้านข้าวต้ม
เมื่อน้องชายขับกระบะตามมา
ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนพบว่านายยุทธนาถูกยิงนอนจมกองเลือดแล้ว
สุดท้ายนายนนท์ผู้ก่อเหตุทนแรงกดดันไม่ไหว
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสพนครหลวง
รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
วันเกิดเหตุบันดาลโทษะหลังถูกในช่อน

ด่าด้วยคำหยาบคายถึงบุพการี

ก่อนทำท่าคล้ายกับจะควักปืน
ตนจึงยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวหนึ่งนัด
ขณะที่ผ่านมานายช่อนผู้ตายชอบมาหาเรื่อง

แต่แค่ไม่เคยลงไม้ลงมือกัน
ขณะที่นางสมคิดคำวิไลอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
แม่ของผู้ตายให้ข้อมูลอีกมุม
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีปืน
และพกไปกลางใส่ใครมาก่อน

มักนำปืนไปโชว์กลางคนอื่น
ส่วนตัวมองว่านายนนท์ทำเกินกว่าเหตุ
เนื่องจากทั้งคู่รู้จักกันดี
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
รับว่ากังวลว่าหากนายนนท์ถูกประกันตัว

วอนตำรวจคัดค้านการประกันตัว
ถ้าเขาผิดจริงก็ให้เขารับความผิดไปเลย
ฉันก็บอกให้โดนจิตโดนใจ
ให้เอามาจับมันให้ได้

ให้ลูกมีความสุขนะลูกยายไปลำบากให้
ให้ลุงเจริญเจริญลูก

พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน